ล่าสุดยังถูกป่วนจากเรื่องนอกสนามนะครับเพราะว่ามีมิจฉาชีพนำภาพของเจ้าตัวไปใส่ในแบนเนอร์รับสมัครการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีรายการหนึ่งนะครับ
เน้นย้ำนะครับ แล้วก็เก็บ ห้า สมัครทีมละ สองหมื่น บาท และทีมแชมป์จะได้ไปทัวร์ที่ประเทศญี่ปุ่นกับสโมสรดังอย่างโชนันเบมาเร่ครับ
โค้ชโย่งทราบเรื่องนี้จากการที่มีคนโทรไปสอบถามเยอะว่ามีการเก็บค่าสมัครแล้วแต่ยังไม่มีการแข่งขันเจ้าตัวก็ไม่รู้เรื่องเลย
พร้อมว่าจะเอาผิดด้วยด้วยการดำเนินคดีทางกฎหมายอย่าง
ถึงที่สุดอย่างแน่นอนครับ